ไปดูทางด้านของพลทหารเจมส์กันบ้าง

แม่นะคะยังคงเฝ้ารออย่างมีความหวัง

แม่บอกลูกจะกลับมาในสภาพแบบไหน
จะรอดชีวิตหรือเสียชีวิตแม่รับได้

แม่บอก นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ

คิดว่าลูกอาจจะตีเกตกายเอาตัวรอดค่ะ

พลทหารเจมส์ส่งรูปตอนอยู่บนเรือมาให้แม่

ยืนอยู่เหมือนคนเขาบอกว่า

เนี่ยค่ะแล้วแม่บอกแม่กลัวนะ

เรือมันดูดผู้สูญหายเข้าไปอยู่ในนั้น

แม่ฝันว่าพลทหารเจมส์อยู่ในห้องเรือ สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ในเรือ พี่สาวก็ฝันนะคะ ฝันว่าเห็นน้องเจมส์อยู่ในห้องของเรือเป็นลักษณะสีเทาและมีเพื่อนอีกห้าคน พอเอาไปถามเจ้าหน้าที่ก็ตรงกับห้องของเรือ

แต่แม่เชื่อว่าน้องกลับไปบ้านตั้งแต่วันที่
เรือจมแล้วเพราะญาติที่บ้านรู้สึกค่ะ

อยู่ตรงรถจักรยานยนต์ของน้องเจมส์

เสียงประตูห้องน้ำดังกอกแกกกอกแกก

ไปเข้าห้องน้ำแต่หันไป

เชื่อว่าน้องเจมส์อาจกลับบ้านไปแล้วค่ะ
นี่มาคือลูกสาวฝันอีกเหมือนกันเป๊ะ แต่เห็นห้าคน ติดที่เดียวกัน อยู่ในห้องแคบๆก็เลยถามเขาถามเขาว่าในห้อง อืม ห้าคน อยู่ในห้อง อยู่ในห้องหรือว่า
ในท้องเรือน่ะมันเป็นสีอะไรเขาบอกเป็นสีเทามันก็เป็นสิ่งสีที่เราเห็นในฝัน
ว่าน้องอาจจะมาบอกหรือมีอะไร
น่าจะมีเพราะน่าจะมีส่วน

เขาก็อยากกลับบ้านแล้วเนอะ มันทุกข์อะ ไม่อยากมีการสูญเสียเนอะ ก็ยังมีความ
หวังแม้ว่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ตามนะครับ หก ค่ะ
วันกับอีก ยี่สิบ ชั่วโมงครับ การค้นหาลูกเรือของเรือหลวงสุโขทัยนะครับ